อย่างที่เราทราบกันหนึ่งในศิลปินที่ตอนนี้ติดโรคโควิดสิบเก้าเรียบร้อยแล้ว
ก็คือคุณแมททิวดีนตอนนี้ยังคงรับการรักษาอยู่นะคะ

ยาวสักประมาณสิบสามนาทีมีการอัปเดตอาการป่วย
บอกว่าหลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวได้สี่วัน

ซึ่งก็ต้องนอนอยู่แบบนั้น
กังวลเหมือนกันเพราะตอนนี้ยังไม่มีวิธีการรักษาที่ชัดเจน
แต่เบื้องต้นคุณหมอจะเริ่มให้ยาสี่ตัว
แล้วก็ยาอีกสองตัวตามสูตรของนานาชาติเพื่อขับไล่
ดูมีความกังวลนะดูมีความเครียดนะ
เจ้าตัวบอกว่าคือความเจ็บปวดทางร่างกายสู้ไหว
แต่ความเจ็บปวดทางใจคือสิ่งที่เจ็บปวดมากกว่า
ถามว่าทำไมเขารู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นสาเหตุ
เป็นต้นเหตุที่เอาโรคหรือว่าไวรัสตัวนี้
แพร่กับคนอื่นคนอื่นต้องไปติด
แล้วบางคนคือพอติดปุ๊บก็ต้องรักษาตัว
งานการไม่ได้ทำเงินก็ไม่มีใช้

สำหรับผมเนี่ยนะ ร่างกายมันมันมันไม่เท่าไหร่
ความกังวลมากกว่าการที่เราไม่รู้
แม้กระทั่งหมอ ทั่วโลกก็ยังไม่รู้
คำตอบที่ชัดเจนมันเจ็บใจมันเจ็บ
เมื่อเราคิดถึงคนที่ติดจากเรา
แฟนผม และความเครียดตรงนี้
อะไรที่มันไม่มีคำตอบเนี่ยนะ
กับการรอคอยมันเจ็บปวดมากที่สุด
ดีขึ้นนิดนึงสภาพจิตใจ
แต่มันก็เริ่มคิดถึงทุกคน
เริ่มอยากเจอ

คุณแมททิวฝากไปตรงนี้เลยละกัน
ถ้าใครมีโอกาสแชร์หรือว่าไปบอกเขาเนี่ยนะคะ

มันเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อ

แต่คุณแมททิวไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันแพร่ระบาดไปเนี่ยนะคะ

มันจะไปส่งผลกระทบต่อร่างกาย
มันจะกระทบกระทบกันไปกันมาแบบนี้
คือเขาบอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว
เพราะฉะนั้นใจดีกายก็ดีนะคะ

ให้กำลังใจให้กำลังใจจริงนะคะ

ทีนี้มาดูฝั่งภรรยาของคุณแมททิวดีนกันหน่อยนะคะ

เพราะเธอเองก็ติดโรคโควิดสิบเก้าจากสามีของเธอนะคะ
นี่คือข้อความที่คุณลิเดียโพสต์ไว้ล่าสุดค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ
ตอนนี้ยังต้องทำการรักษา
คือต้องทำใจให้เข้มแข็งที่สุด
ต้องทำใจให้เข้มแข็งที่สุดสู้กับมันค่ะ

อารมณ์เนี่ยก็ต้องทำใจให้ดีด้วยนะคะ

นี่คือข้อความจากคุณลิเดียคุณลิเดียคิดถูกแล้ว

บอกว่าร่างกายไม่ได้รู้สึกทรมานเท่ากับใจ

เสียงเพลงช่วยเดียได้เยอะเลยค่ะ
ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกท่านต่อไป
แต่ละคนมีวิธีการระบายความเครียดหมายถึงผู้ป่วยนะ